ติดตามกันต่อประเด็นการเมืองเรื่องของการออกเสียงประชามติ
วันนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ก็มีมติเห็นชอบประกาศกรกตว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการ
ในการแสดงความคิดเห็นการออกเสียงประชามตินะคะ
ซึ่งก็จะมีเสียงของการแถลงข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ทั้งข้อที่ทำได้ หก ข้อ รวมทั้งข้อห้ามทั้ง แปด ข้อ
ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและประเด็นเพิ่มเติม ให้เข้าใจอย่างครบถ้วนจากเว็บไซต์ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการ
แสดงความเห็นของตนนะครับ อันที่สองก็คือการแสดงความเห็นโดยใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับ ข้อสามแสดงความคิดเห็นด้วยข้อมูลที่มีความชัดเจน ไม่กำกวม
อันอาจทำให้บุคคลอื่นเห็นว่าเป็นการบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง
การนำเสนอหรืออ้างอิงงานวิจัยตามหลักวิชาการ
เพื่อประกอบการแสดงความคิดเห็นให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
บุคคลนั้นควรตรวจสอบความถูกต้องและแสดงถึงที่มาของงานวิจัยนั้นด้วย
การสัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆ
เพื่อแสดงความเห็นจะต้องมีเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งของตนประกอบด้วย
การนำเข้าหรือว่าการโพสต์ข้อความต่างๆ
ข้อมูลเกี่ยวกับความเห็นพร้อมเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งของตนเองนั้น
ในเว็บไซต์หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าการแชร์ข้อมูลดังกล่าวโดยไม่มี การแสดงความเห็นเพิ่มเติมเข้าไป
สำหรับสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับมีแปดข้อ
กล่าวคือโดยหลักก็คือในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการออกเสียง
ห้ามมิให้บุคคลกระทำการเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์
หรือออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ออกเสียงเลย
การสัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนต่างๆด้วยข้อความอันเป็นเท็จและมีลักษณะก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายเป็นการปลุกระดมหรือข่มขู่
อันเนี้ยทำไม่ได้ ปลุกระดมหรือข่มขู่ในเว็บไซต์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ไปแชร์ต่อที่มีลักษณะที่ก้าวร้าวรุนแรงอย่างที่กล่าวมาข้างต้นก็ผิดทั้งทั้งทั้งสองทั้งสองสองคนนะครับ
โดยกลุ่มองค์กรต่างๆที่ไม่มีหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษาองค์กรสื่อมวลชนตามกฎหมายเข้าร่วมและมีเจตนาเพื่อปลุกระดมทางการเมือง
การชักชวนให้ใส่เสื้อหรือติดป้ายเข็มกลัดธงริบบิ้น หรือเครื่องหมายที่แสดงสัญลักษณ์ความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
การแจกจ่ายเอกสารใบปลิวหรือแผ่นพับ ที่มีข้อความอันเป็นเท็จหรือมีลักษณะก้าวร้าวรุนแรงหยาบคายปลุกระดมหรือข่มขู่เพื่อก่อความวุ่นวายหรือทำให้เกิดการชุมนุมทางการเมือง
การรายงานข่าวหรือการจัดรายการของสื่อมวลชนที่นำไปสู่การปลุกระดมหรือสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคม
การรณรงค์เพื่อให้เกิดการคล้อยตาม ความคิดเห็นของคนในสังคม เพื่อให้ออกเสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง อันมีลักษณะเป็นการปลุกระดมหรือว่าขัดขวางการออกเสียง
ทั้งหมดเนี่ยจะมีโทษอยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง นะฮะ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง แล้วก็วงเล็บสามนะครับ ซึ่งโทษก็จะแตกต่างกันออกไป
ผู้ใดกระทำการตามวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองหรือวงเล็บสามเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
ทั้งนี้ศาลอาจสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดไม่เกินห้าปีด้วยก็ได้ นายธนิตศรีประเทศยังระบุด้วยว่าเรื่องของการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนั้นสามารถจะปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวได้ตามปกตินะคะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบเป็นกลางเท่าเทียม และไม่ขัดต่อกฎหมายค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมรายละเอียด
การแถลงข่าวเพิ่มเติมของกกตได้ผ่านทาง